นี้นะผู้ชายคนหนึ่งเฮ้ยข้างห้องเสียงดังหลายวันแล้วนะ

ทนไม่ไหวทนไม่ไหวออกจากห้องตัวเองไปเลยไปถึงหน้าห้องฝ่ายตรงข้าม
กระทืบถีบปั้งนี่เป็นไงแล้วกรอนหลุดเข้าไปเลย

เออ นี่ นี่เข้าไปเลย เดือด มากเลยเนี่ย
ห้องนี้ไม่มีคนอยู่มาอาทิตย์กว่าแล้วว่

ห้องนี้ไม่มีคนอยู่มาสัปดาห์กว่าแล้ว

เสียงอะเสียงมาจากไหนคะ
งานนี้แหละไม่ผีก็หลอนสองอย่าง

นะฮะผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาโพสต์คลิปนี้จากกล้องวงจรปิดในหอพักแห่งหนึ่ง
หลังจากผู้ชายคนนี้เนี่ยไปถีบประตูห้องเธอจนกรหลุดเลย
แล้วเดินหายเข้าไปห้องนะฮะเหตุเกิดเมื่อสิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
ผู้หญิงเจ้าของคลิปอธิบายแบบนี้คุณผู้ชมเตือนภัยผู้หญิงที่อยู่หอพักนะคะ
ผู้ชายข้างห้องพังประตูเข้าห้องเพื่อนเราเขาอ้างว่าเพื่อนเราเสียงดัง
ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ห้องมาเป็นสัปดาห์แล้ว
ถ้ามีคนอยู่ในห้องล่ะจะเป็นอย่างไรเตือนภัย
อันนี้เธอมองในมุมวิทยาศาสตร์ หลังเกิดเหตุเจ้าของห้องไปแจ้งความ
แต่ผู้ชายคนก่อเหตุอ้างบอกว่าโอ้โหผมได้ยินเสียงดังมาหลายวันแล้วนะคุณตำรวจ
นะเนี่ยไปเคาะห้องเพื่อตักเตือนแต่กรอนมันหลุดเองแหมพี่เขาเห็นพี่ถีบ
เออเมื่อเห็นว่าไม่มีคนก็เลยรีบออกมาไม่ได้แตะต้องทรัพย์สิน
ตำรวจจึงทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเท่านั้นนะครับ
ขณะที่ชาวเน็ตเขียนแซวบอกว่าจะตกใจอะไรก่อนดีล่ะปุ้ย
ระหว่างบุกมาถีบประตูห้องกับไม่มีใครอยู่ในห้องแล้วเสียงมันดังขึ้นมาเนี่ยเออนะฮะ
บางคนบอกว่าเตือนให้ระวังเพราะคนข้างห้องอาจจะหลอนยาเสพติดก็ได้ไง
อันนี้มองมุมกลับไปว่าตกลงไอ้คนมาถีบเนี่ยพี่หลอนเองป่ะ
หรือว่าจริงแล้วในห้องนั้นมันมีอะไรที่มีเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่า